เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปทานเมนูแรกนี่นะครับ
เป็นไก่กระบอกมาเป็นบ้องอย่างนี้เลย
เดี๋ยวจะพาไปครับลงใต้ไปที่จังหวัดสุราธานี

ไก่กระบอกไม่ใช่ข้าวหลามคุณนิวนาว

รสชาติอร่อยแถมกลิ่นเครื่องเทศนี่
หอมเตะจมูกดีจังเลยนะครับ
เขาบอกว่าอาหารนี้มาจากตั้งแต่ในยุคคอมมินิสต์นู่นนะครับ
นี่เรียกว่าไก่กระบอกนะ

คลุกเคล้าด้วยเครื่องเทศแล้วก็เครื่องแกง

กระบอกไม้ไผ่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักสองนิ้ว

ใส่ลงไปแล้วมันพอดีกับเนื้อชิ้นไก่
มันเวลาลงไปปิ้งกับ

มันจะคลุกเคล้ากับเครื่องเทศได้ดีคือมันจะสุกกับ
ถูกต้องเลยล่ะครับซึ่งนายเอกราชราชรักษ์นะครับ
ชาวตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้คิดค้นเมนูประยุกต์ไก่กระบอกก็เล่าว่าเดิมทีพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่สีแดงนะเป็นพื้นที่ตั้ง
ของค่ายคอมมิวนิสต์สามห้าเจ็ด ก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงคนที่เคยเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ย ค่ะ
ก็ยังคงมีการสืบทอดเรื่องของการปรุงอาหารด้วย
กระบอกไม้ไผ่มาจนถึงปัจจุบันเพราะว่าอยู่ในป่าไง
ใช้กระบอกไม้ไผ่นี่แหละเป็นวัสดุอุปกรณ์ในการทำอาหารนะครับ
แล้วทีนี้มาถึงปัจจุบันเนี่ยก็มองว่าควรที่จะนำมาประยุกต์
นำมาลองทำดูแล้วก็มาสร้างประโยชน์ในชุมชน
แล้วก็เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาทานอาหารแปลกแบบนี้ด้วย

ทานกับข้าวเหนียวนี่ไงอร่อยนะครับบอกเลย
สำหรับเมนูไก่กระบอกนะครับรสชาติจะคล้ายกับห่อหมกผสมคั่วกลิ้ง
เขาว่าแบบนั้นพวกเครื่องกลิ่นเครื่องเทศเครื่องแกงมันจะเยอะมาก
แล้วเมื่อนำมาเข้าปาก อร่อยครับ พูดได้คำเดียว อ่าเป็นไง
คือเวลาเข้าปากแล้วมันจะได้กลิ่นไงได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศแล้วก็ใบมะกรูด
รวมไปถึงถ้าเสิร์ฟพร้อมกับข้าวเหนียวร้อนแล้วก็นำน้ำมะพร้าวมาใส่ในกระบอกไม้ไผ่
ที่มันพอดิบพอดีแล้วแล้วก็แช่เย็นนิดนึงนะโอ้โหสุดยอดของความอร่อยความฟิน
แล้วก็ทานไปนะครับชมแม่กไม้ธรรมชาติเห็นเมื่อสักครู่มีน้ำตรงน้ำตกด้วยนะ
คุณผู้ชมส่งมาน่ากินจังเลยคุณยาติมานะน่าจะใช่นะคะ
นี่ที่จังหวัดสุราธานีเขาก็มีน้ำตกด้วยไปเที่ยวทะเลก็ดีเหมือนกัน
โอ้โหเป็นจังหวัดที่ท่องเที่ยวได้หลายรูปแบบนะทั้งทางน้ำตกหรือว่าทางทะเล
แล้วแต่คนชื่นชอบเลยจะไปขึ้นเขาลงห้วยก็ไปกันค่ะ